แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

แอร์คันธิลาค่ะ
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ แอร์พันธิลาค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

กลับมาทำหน้าที่กันอีกแล้วนะคะในคอนเซ็ปต์สวยพร้อมรบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเราจะต้องมาอัปเดตดวงก่อนใช่ไหม
คนเราเนี่ยก่อนจะทำอะไรนะคะต้นสัปดาห์เราต้องรู้แผนผังต้องรู้ทางเดินชีวิตกันนิดนึงนะคะ

อุ๊ยแต่แบบประเด็นโหราแซ่บในวันนี้มันแซ่บอะไร

หนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนที่มีเกณฑ์พบรักในที่ทำงานหรือว่าคนใกล้ตัวค่ะ

เราอยู่ในรายการเราอัดรายการคนที่บอกว่าเพื่อนร่วมงานของเราก็มักจะมีแต่ตากล้องกับช่างแต่งหน้า

ฉันแต่งหน้าตุ๊ดหมดค่ะ ฮะ แป๊บหนึ่ง
ช่วยดูหน้าพวกพี่เขาด้วยปิดไฟพอไหวเปิดไฟแกรับได้หรือเปล่า
เอาไปไว้ที่บ้านนะแกปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฉันรู้สึกถึงมีพลังงานบางอย่างอะปุย
รู้สึกเหมือนใครกำลังมองเราอยู่อะ

คนนั้นเขารู้จักเราเป็นอย่างดีไม่ใกล้ไม่ไกล หมอโจ้ไงแก นี่ยืนจนเกาอักเสบแล้วเนี่ย ยืนรอ ใครอะ
ราแซ่บ by ซินแสโจ้ โหราแซ่บ by ซินแสโจ้ ขอต้อนรับพี่หมอโจ้สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะแหม สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมา เจอกันทุกต้นสัปดาห์แบบนี้เนี่ยนะคะ อยากจะให้พี่หมอโจ้นะคะ ช่วยอัปเดตหน่อยนะคะ
กับประเด็นโหราแซ่บสุดจี๊ดของเราในวันนี้ค่ะ
ก็คือหนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนมี

พบรักในที่ทำงาน หรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัว แค่ได้ยินชื่อประเด็นนี้นะคะมันก็แบบรู้สึก ร้อนเผา รู้สึกอุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว อุ้ย โทษ

พี่หมอโจ้ก็โสดนี่ไงเดี๋ยวได้ก็เลย

เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนแต่ว่าวันนี้นะคะก่อนอื่นเราต้องมาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์นะคะระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ

คนที่เกิดปีชวดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่สบายไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะ
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะพ้นเทศกาลปีใหม่มาก็ยังคงมีความเขาเรียกว่าความรู้สึกสนุกสนานอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเพราะ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า จะเริ่มดีขึ้น ค่ะอืม
เพราะหลังจากที่ในช่วงปี ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมาตลอด สอง ปีเต็มๆนะครับหลังจากปีใหม่นี้ไปเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มแบบ มีความสุขสดชื่นมากขึ้นแล้วนะครับ
ต่อไปผู้ที่เกิดปีฉลูนะครับพื้นฐานดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ก็จะมีรายได้อื่นเข้ามาด้วย

ที่ผ่านมานี่คือควักตลอดไงเพราะว่าในช่วงเทศกาลนะครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเงินเข้านะครับแล้วก็จะมีรายรับที่เข้ามาเรื่อยด้วย

แล้วก็จากนั้นเนี่ยแต่ว่าผมอยากจะให้ระมัดระวังสักนิดนึง
ที่เกิดปีฉลูเนี่ยมักจะเสียไปกับคนรอบข้าง

อาจจะชอบช่วยเหลือคนหรือว่าบางคนไม่ได้อยากจะช่วยเหลือใคร

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเก็บเงินได้เยอะไม่เยอะเนี่ยขึ้นอยู่กับควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน

ถ้าจะหยิบยืมใครเนี่ยก็สามารถหยิบยืมได้เช่นเดียวกัน

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูพูดง่ายๆว่าจะไปหยิบยืมหรือจะไปทำเรื่องกู้หรือจะไปทำอะไรตรงนี้เนี่ยถือว่าดีหมดได้
ผ่านผ่านเอาล่ะต่อกันที่ปีขานค่ะ
คนที่เกิดปีขานนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเสียทองกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าจะไปหยิบยืมใครด้วยเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนคนปีฉลู
จะไปหยิบยืมจะไปทำเรื่องกู้ยืมบางทีก็อาจจะไม่ค่อยผ่าน
คืออาจจะไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีขานเนี่ยควรที่จะเขาเรียกว่าใช้เท่าที่ตัวเองมีไป อย่าไปใช้เกินตัว

คนที่เกิดปีถอดนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยควรจะเคลียร์งานเก่าๆให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอีกไม่นานนี้คุณจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา
ถ้าเรายังเคลียร์งานเก่าไม่เสร็จเคลียร์อะไรของเก่ายังไม่เสร็จเราก็รับของใหม่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเคลียร์นะครับคนที่เกิดปีถอนในช่วงสัปดาห์นี้
โอเคค่ะ จำเอาไว้ นะ ปีมโรงค่ะ
ที่เกิดปีมโลนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีความวุ่นวายอยู่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่ยังไม่พ้นปีที่ไม่เกื้อหนุน
เร็วนี้อีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยจะเข้าสู่ปีใหม่ตามของคนจีนที่จะเข้าสู่ปีที่สมพงษ์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในหลายๆเรื่องด้วย
ค่ะ ดี
พูดง่ายว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงวุ่นวายก่อน

เดี๋ยวก็ดีนะคะใจเย็นอดทนนิดนึงนะคะ

คนที่เกิดปีมะเสงนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะ อะไรอะไรรอบตัวก็เริ่มค่อนข้างจะเป็นใจให้ให้กับเราแล้ว
จากที่ผ่านมาในปีในช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่มกราปีห้าแปด
เริ่มทำอะไรมาไม่ค่อยได้ดั่งใจ
แต่มกราห้าเก้านี้ทุกอย่างจะเริ่มได้ดั่งใจกว่าปีที่แล้ว

สัปดาห์นี้ไปนะครับสังเกตดูว่าคุณจะเริ่มมีสัญญาที่ดีเข้ามาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เขาเรียกว่าวางแผนจังหวะชีวิตตัวเอง
บอกล่วงหน้าเลยแล้วกันว่าคนที่เกิดปีมะเสงเนี่ย รับรับเรื่องดีๆสองปีเต็มๆ
ก็คือปีห้าปีห้าเก้าปีหกศูนย์นี่เป็นปีทองของคนที่เกิดปีมะเสงเลย

เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไปนะครับวางแผนตัวเองในทั้งปีเนี่ยวางสเกจเลย
เพราะว่าเป็นช่วงที่พื้นฐานดวงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมี

ทำให้เขาอาจจะเหนื่อยท้อได้ ใช่นะเราก็ต้องเข้มแข็งเพื่อคนรอบข้างด้วยนะคะ
ครับ อืม ปีแม่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ อะ ปีมะแม่ค่ะ
ต้องขอให้ระมัดระวังระวังให้มากสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงที่สภาพรอบตัวเนี่ย
ยังไม่ควรที่จะไว้วางใจแล้วก็ยังยังเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการงานอาจจะถูกพูดง่ายว่าถูกวางยา อืม
นะครับตรงนี้ต้อง ประมาณนั้น นี่ขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีแม่ต้องระวังให้มากส่วนเรื่องของการเงิน
จะมีการรั่วไหลที่คาดไม่ถึง อย่างเช่นฝั่งเคสอาจจะไปเจอเรื่องของขับรถชนขึ้นมา
แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้กับผู้ ต้องจ่ายนะครับ ไม่จ่ายก็ไม่ได้ต้องจ่าย
แล้วก็รวมทั้งเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดปีมะแม่ในช่วงนี้ต้องระวังให้มากนิดนึง
นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพที่จะมาจากเรื่องของสภาพอากาศ
ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง บ่อย นะครับ คนเราเนี่ยบางทีมันเรื่องของพื้นฐานดวงมันก็แปลกนะครับ
สุขภาพเนี่ยบางคนเกิดมาไม่เคยเป็นอะไรเลย ค่ะ
อยู่วันหนึ่งล้มลงไป มันก็แปลกนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าในพื้นฐานดวงกับการดูแลสุขภาพมันก็เกี่ยวยงกันนิดนึง
ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วกันนะคะ
ก็ถือว่ารู้ล่วงหน้าจะได้วางแผนถูกนะคะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ยังเหลืออีกสี่นักษัตริย์นะคะ
พร้อมกับประเด็นโหราแซบนะคะ ที่ว่าหนุ่มสาวนักษัตริย์ไหนมีเกณฑ์
พบรักในที่ทำงานหรือว่าคนใกล้ตัว

ตื่นเต้นอยากรู้มาก ๆ เลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ